ชาวบ้านเขาออกมาขายลูกว่า
ลูกว่าผลไม้พื้นบ้านเนี่ยเขาบอกสร้างรายได้กว่า

ว่าว่าไป

ลูกว่าสร้างรายได้ดี
ว้าว
มาที่นี่เลยบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองหมู่ที่สามนะคะ
บ้านเขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูน
เขามีต้นลูกว่าที่เป็นผลไม้ป่าผลไม้พื้นบ้านที่
ต้องบอกว่าวัยรุ่นยุคเก้าสิบเนี่ยชอบ

คุณมีประสบการณ์เรื่องลูกว่าใช่ไหมคะ มีครับ
เดี๋ยวค่อยเล่าค่ะฟังดิฉันก่อน
ลูกว่าจะเริ่มออกผลในช่วงเดือนมีนาคม
และจะเริ่มสุกเก็บผลได้ในช่วงปลายเดือนเมษายน
มีรสยังไงมีรสยังไงเปรี้ยวอมหวานแล้วก็ฝาดเล็กน้อย
สร้างรายได้โอ้โหวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เจ้าของค่ะคุณอิสราขาวชอบเล่าให้ฟังบอกว่า
มีคนในชุมชนมาขอซื้อลูกว่า
เธอก็เลยเริ่มคิดว่าลองโพสต์ขายในโซเชียลไหม
ลองโพสต์ขายในเพจน่าจะดี
วกกับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่แล้ว

เพียงหนึ่งชั่วโมงที่เขาโพสต์แบบไลฟ์สดขายเนี่ยนะ
มีลูกค้าสนใจสั่งซื้อเยอะมาก
โอ้โหนี่ออเดอร์นะเนี่ย
คุณรู้ป่ะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มอายุแบบเราอะ

นี่คือทาเก็ตหลักของคนทานลูกว่าเลยนะ ค่ะ
แต่ละวันมีออเดอร์เยอะมากไม่ต่ำกว่าสามสิบกิโลกรัม

ขายอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
ถ้าแบ่งขายเป็นถุงเล็กน้ำหนักสามขีดอย่างนี้

บอกเลยรายได้จากการขายลูกว่าตอนนี้ราคาดีมาก

และทุกวันมีออเดอร์เข้ามามากมาย
แต่ลูกว่าที่สุกบนต้น

เขาก็เลยรับออเดอร์เท่าที่มีลูกว่าส่งได้เท่านั้นนะคะ
ลูกค้าก็ต้องแบบว่าเข้าใจหน่อย
เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าจริง
ริง ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ลูกว่าเนี่ยนะรสชาติมันจะแบบฝาด

อารมณ์เหมือนเคี้ยวลูกเบอรี่แต่มันจะมีเม็ดใหญ่
คุณเคยกินลูกว่าเข้าใจแต่คุณเคยกินเบอร์รี่เหรอ?
เคยหน้าอย่างนี้ วาซันเคยกินนะ
แต่อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ลูกว่าเนี่ยตอนที่ผมเคยทานเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้เหมือนกันทำไม
มันชอบอยู่แถวข้างสนามฟุตบอลที่สุโขทัยจะมีเยอะ
แล้วมันก็หล่นลงมาไอ้จังหวะเราหิวเราก็ไปเก็บกินเก็บกินจากพื้นเลยนะ
ไอ้ลูกแบบอย่างนี้แล้วกินไปโอ้โหกลับบ้านไปฟันม่วง
นอกจากฟันม่วงฟันแตกเขาเคี้ยวดิน เออใช่เคี้ยวดินแถวนั้นด้วย
เอาจริงนะคุณเหมือนเก็บกฎที่ไม่ได้เล่ามาหลายเล่า
พอปล่อยข่าวนี้เต็มที่เลย พอมีโอกาสให้คุณเล่าปั๊บ ใส่ ผมอยากเล่าหน่อย
แล้วนี่ดูดูกระดาษเขา สองหน้าสามหน้ากระดาษอะ
เปิดไปอีกสามสี่หน้าเออเจอเป็นตัวเลขวิ่งบนวิ่งล่างอะไรก็ไม่รู้
ขูดปูนลูก ของสมุด เออ หน้าหลัง อ๋อเหรอเหรอ
เอาดิผลไม้พื้นเมืองพื้นบ้านแบบนี้ใครเคยมีเคยทานกันบ้าง
ไลน์มาคุยกันรวมถึงผลไม้ที่มีติดบ้านก็ยังไลน์มาคุยกันได้เช่นกันนะคะ